ตอนนี้เจ้าหน้าที่สามฝ่ายก็ได้มีการสนที่กำลังร่วมกัน
ในการยกระดับความปลอดภัยโดยเฉพาะในพื้นที่เมือง
เพราะว่าตอนนี้คุณผู้ชมคะคนร้ายเขาปรับเปลี่ยนรูปแบบในการก่อเหตุ
เขาไปใช้เส้นทางที่คาดไม่ถึงมากยิ่งขึ้น
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณอุบลรัฐนวลเนียมค่ะ
การรักษาความปลอดภัยภายในเมืองปัตตานี
มีการประสานงานร่วมกันสามฝ่าย
คือฝ่ายปกครองทหารและตำรวจ
โดยแบ่งการรักษาความปลอดภัยออกเป็นสามส่วน
คือชั้นนอกชั้นกลางและชั้นใน
ซึ่งชั้นนอกประกอบไปด้วย ยี่สิบ ประการ
โดยมีฝ่ายปกครองทหารตำรวจ

และของตำรวจอีก สิบเก้า จุด
ส่วนชั้นในสุดซึ่งเป็นโซนเศรษฐกิจ

ตามเส้นทางต่างที่เคยมีการก่อเหตุ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน

คนร้ายได้เปลี่ยนรูปแบบการลงมือ
ไปใช้เส้นทางที่เจ้าหน้าที่ไม่คาดคิด
จึงต้องมีการปิดบล็อกเส้นทาง
และปรับแผนการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง
เราได้รับรู้นะครับ
เพราะว่าเส้นทางที่คนร้ายใช้ในการก่อเหตุ
ก็ไม่ได้ใช้เส้นทางผ่านด่าน
แม้แต่จุดเดียวที่เราตรวจสอบนะครับ
แต่ด้วยการปฏิบัติการของเขา
ก็คือ ย้อนสอนนะครับ
เข้าจุดที่เราไม่คาดคิดนะครับ

เราก็ได้ นำข้อมูลตรงนั้น
มาประยุกต์และก็แก้ไข
โดยการ บล็อกเส้นทาง
ที่คนร้ายใช้ในการก่อเหตุนะครับ

ทางทีมรักษาความปลอดภัยในเมืองปัตตานี
ยังมีหน่วยเคลื่อนที่เร็วภายในเขตเมือง

ขับตระเวนตรวจตราความเรียบร้อย
และสามารถตั้งจุดตรวจได้ทันที
ต้องใช้รถมอไซค์ซึ่งมีความคล่องตัวนะครับซึ่งในรถหนึ่งคันก็จะประกอบด้วยนะครับเจ้า
จะมีนะครับมีกลวยนะครับมีกระบองไฟนะครับแล้วก็ เสื้อสะท้อนแสง
สามารถตั้งจุดตรวจได้เร็ว
เพื่อป้องปรามการก่อเหตุรุนแรงครับ
นอกจากการร่วมมือกันของทั้งสามฝ่าย
ในการปรับรูปแบบการรักษาความปลอดภัย
ให้ทันกับรูปแบบของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว
ขณะนี้ก็ได้ให้เจ้าหน้าที่รอปภของทุกส่วนเข้าอบรม
เพื่อเป็นหูเป็นตาให้กับเจ้าหน้าที่อีกทางหนึ่งด้วย ซึ่งในขณะนี้หลังจากเกิดเหตุบิ๊กซีนะครับก็ได้เรียกเจ้าหน้าที่นะครับรอพอของทุกส่วนนะครับห้างร้านสรรพสินค้านะครับห้างโรงแรมต่างๆนะครับเรียกเข้ามาอบรมนะครับเพิ่มพูนประสิทธิภาพนะครับให้กับรอพอในพื้นที่เมืองนะครับเพื่อเป็นหูเป็นตานะครับเมื่อเจอรถต้องสงสัยหรือยังไงก็ได้แจ้งหน่วย
หลังจากนี้เจ้าหน้าที่จะมีแผนติดทง
ตามสถานที่สำคัญต่าง
ซึ่งหากสถานที่แห่งนั้นติดทงสีเขียว

แสดงว่าพื้นที่ตรงนั้นยังไม่ปลอดภัย
เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชน
ในการเข้าใช้บริการในพื้นที่